ท่านผู้ชมครับวันนี้มีพิธีฌาปนกิจร่างของซีอุยแซ่อึ้งหรือว่าซีอุยมนุษย์กินคนแล้วนะครับ
หลังจากที่มีผู้ออกมาเรียกร้องสิทธิความเป็นคนความเป็นมนุษย์ให้กับผู้ชายคนนี้
เชื่อว่าถ้าท่านที่อายุสักสามสิบปีสี่สิบปีขึ้นไปเนี่ยได้ยินเรื่องราวของซีอุยแซ่อึ้งแน่
ใช่ค่ะเป็นผู้ ต้องหาคดีฆ่าเด็กตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยเอ็ด แล้วก็ตอนนั้นเหมือนกับว่าซีอุยรับสารภาพว่าฆ่าเด็กจริงแล้ว ก็มีการหั่นศพอวัยวะภายในของเด็กหายไปด้วยครับใช่ ครับ
แล้วก็ไม่ใช่เด็กแค่คนเดียวเหมือนกับว่าเชื่อมโยงกับกรณีของเด็กอีกหลายคน
ใช่แล้วครับนี่ครับวันนี้มีพิธีชาปนกิจร่างของซีอุยแซ่อึ้งแล้วนะครับหลังจากที่ถูกเก็บรักษาเอาไว้แล้วก็นำมาแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์นิติเวชโรงพยาบาลศิริราช
พร้อมกับติดป้ายว่ามนุษย์กินคนนี่นะครับท่านผู้ชมครับเขาเป็นชายชาวจีนมาอาศัยอยู่ที่ทับสแกประจวบคิริขันธ์
นะแล้วก็มีเรื่องคดีความฆ่าคนกินเครื่องในกินตับเด็กอะไรพวกเนี้ย นะ ครับ ใช่ค่ะแต่ ก็มีข้อมูลอีก มุมหนึ่งบอกว่า
ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าซีอุยเป็นผู้ก่อเหตุจริงหรือเปล่าหรือเป็นแพ้หรือเปล่าอันนี้เป็นเป็นอีกมุมนึงนะที่มีคนแชร์ข้อมูลกันอยู่นะ
เอาเป็นว่าคดีของเขาเนี่ยเขาถูกประหารชีวิต แต่ผ่านมาหกสิบ หกสิบเอ็ดปีเนี่ย ถูกต้อง
ก็เลยมีกลุ่มคนที่เขาเรียกร้องค่ะว่าเอ้าในเมื่อเขาถูกประหารชีวิตเนี่ยครับ
ซีอุยแซ่อึ้งเนี่ย เขาถูกประหารชีวิตไปแล้ว
เขาก็ควรจะเหมือนกับนักโทษคดีประหารชีวิตคนอื่นไหม
ไม่ว่าจะผิดจริงผิดไม่จริงอะไรยังไงก็แล้ว
แต่เอาเป็นว่าเขาถูกประหารชีวิตไปแล้วก็ต้องชาปนกิจร่างเขา
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้ร่างเขาอยู่ที่โรงพยาบาลสิริราชในพิพิธภัณฑ์นิติเวศนะคะ
แล้วก็มีป้ายติดชื่อนามสกุลแล้วมีวงเล็บว่ามนุษย์กินคน
ประเด็นตรงนี้แหละที่คนเขามองว่าเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า
แล้วมันจะเป็นธรรมกับเขาไหมนี่ครับวันนี้ก็เลยนำร่างออกจากพิพิธภัณฑ์นะครับ
แล้วก็บรรจุโลงโดยกรมราชธรรมนะครับนำมาประกอบพิธีชาปนกิจ
ที่วัดวังแพรกไร่ ในพื้นที่นนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ทางกรมราชธรรมเขาจะจัดการเกี่ยวกับเรื่องศพทางนี้นะครับ
แม้ว่าเขาจะเป็นคนพื้นเพที่เขาไปอยู่ที่นั่นที่ทางทัพสแก่ที่ประจวบคิริขันนะครับ
มีหนึ่งในผู้ที่ผลักดันทวงคืนความบริสุทธิ์หรือว่าทวงคืนสิทธิ์
ให้กับซีอุยมาร่วมพิธีด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ ฟังนะฮะที่เธอให้สัมภาษณ์เอาไว้นะครับ
คือก็อยากให้เขารับรู้ว่าวันนี้ชาวทัพสแก่ส่วนหนึ่ง ได้มา
เคารพศพและได้มาเผาศพ เพื่อร่วมกันส่ง วิญญาณให้ไปสู่สวงสวรรค์
ไปสู่สุขติภพแล้วก็ไปพบในสิ่งที่ดี
ถ้าชาติหน้ามีจริงก็ขอให้เขาเกิดมาเป็น คนดีอยู่ในสังคมที่ดี
ซีอุยเป็นคนดีเขียนไว้เขียนอย่างนี้แหละ
แต่ว่าเออ ไปอยู่ไปอยู่ อยู่อยู่ไปคนละโลกแล้ว
ให้ให้มันสบายใจไม่ได้คิดไม่ต้องไปคิดอะไร
มีเรื่องนะก็เป็นคนอื่นเขา
มาใส่ไลท์ให้ซีอุยเป็นแบบนี้
เรื่องราวที่แท้จริงทางคดีจะเป็นยังไงก็ไม่ทราบนะครับ
แต่ว่าเรื่องของซีอุยเนี่ยถูกสร้างเป็นหนังเป็นละครเยอะมาก

นี่คือหนึ่งในผู้ที่รับบทบาทเป็นซีอุยนะ

ทันได้ดูแล้วจำได้โอ้โห
บางทียังคิดว่าซีอุยคือคุณเทิดพร ใช่

เนี่ยฮะวันนี้คุณเทิดพรก็มาร่วมพิธีชาปนกิจร่างของซีอุยแซ่อึ้งด้วยนะครับ
เคยรับบทบาทเป็นซีอุยไว้เมื่อปีสองห้าสองเจ็ดน่ะ

เห็นไหมไม่กล้าออกเลยใช่ไหม

เดี๋ยวฟังนะฮะที่คุณเทิดพรได้มาร่วมพิธีในวันนี้
ที่ผมให้ชื่อผมและให้ประวัติของคุณทำให้คนรู้จักผมมากขึ้น
ก็ขอให้เขาไปดีครับถ้ายังเขายังติดต่อหรือเขายังสื่อสารได้อยู่
อยากได้อะไร มาบอกผมผมจะทำให้ทุกอย่าง
เอาเป็นว่าวันนี้พิธีฌาปนกิจร่างของซีอุยแซ่อึ้งก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ
คนก็มานำเรื่องของตัวเลขอายุวันเดือนปีเกิดไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันด้วย
แต่ท่านอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าเรื่องเท่ากระดูกหรือว่าอัฐิของนายซีอุยแซ่อึ้งเนี่ย
ในฐานะนักโทษประหารที่เขาไม่มีญาติก็เหมือนกับนักโทษที่เสียชีวิตใน ทุกๆคดีกรณีทั่วไปนะครับ
การที่จะมีผู้ขอกลับไปที่ทัพสแก่จะเอาไปเก็บไว้เอาไปกราบไปไหว้
ไปสร้างเป็นอนุสรหรือว่าอะไรต่างนานาเนี่ย
ท่านอธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าก็คงจะไม่เหมาะสมถึงขั้นนั้น
เนื่องจากยังไงซะทางคดีเขาก็ถือว่าเป็นนักโทษประหาร